จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใคร

เราออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีครับผมขลุยวัชรกฤษภุพบสุขครับ
หากให้นึกถึงอำเภอหนึ่งที่เรียกว่าไกลสุดๆ เท่าที่คนไทยจะนึกได้
อำเภออุ้มผางจะต้องไปติดในรายชื่อแน่นอน
โดยภูมิประเทศที่มีแต่ภูเขา
แต่ผลพลอยได้คือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่

กว่า สี่สิบ ปีที่ผู้คนหลากหลายตั้งเป้าหมายว่า

เพราะที่นั่นคือประตูสู่ที่ล่อสู้
น้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ใหญ่และสวยติดหนึ่งในหกของเอเชีย

มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมง

เส้นทางอำเภอแม่สอดไปยังอำเภออุ้มผาง

พิชิตโค้งทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง
รวมเดินทางมาแล้ว สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงครับ

ในการที่เราจะเดินทางต่อไปยังน้ำตกทีลอซูครับ
วิธีการที่หนึ่งก็คือการล่องเรือยางนะฮะ
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
จากนั้นก็จะไปต่อรถโฟลวิวอีกนิดหนึ่งนะฮะ

กับอีกวิธีการหนึ่งก็คือการนั่งรถโฟลวิวตั้งแต่ตรงนี้

ซึ่งจะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ

แต่ว่าคุณก็จะไม่ได้เห็นทัศนียภาพอันสวยงาม

เพราะฉะนั้นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ
จะต้องทำก็คือการล่องเรือยางนั่นเอง
และสิ่งที่ควรทำมากก็คือการล่องเรือยางตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
เราจะไปทันเวลาที่แดดออกพอดีนะฮะ

ตรงจุดที่เป็นน้ำตกสายรุ้งกับน้ำตกสายฝนนะครับ
ซึ่งสวยมากและเป็นไฮไลท์ที่ห้ามพลาดสุดเลยนะครับ

ตอนนี้เราอยู่บนลำน้ำแม่กรองนะครับ

เดี๋ยวจะมีน้ำจากน้ำตกทีลอซู
ไหลลงมารวมตรงนี้ไปรวมกันเป็นแม่น้ำควายใหญ่นะฮะ
แล้วก็จะไปเป็นแม่น้ำแม่กลองอีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นลำน้ำที่ไหลไปยาวแล้วก็ไกลมากๆเลยแหละครับ

เป็นวันอะอย่างเงี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ย
จากตรงนี้ไปนี้เราต้องล่องไปกี่กิโลครับพี่

เราสามารถล่องได้ตลอดทั้งปีหรือเปล่าครับพี่ ครับ

นี่ครับคุณผู้ชมมองไปตรงนู้นฮะ

เคยค้นพบมีจานมีชามอยู่ข้างในด้วยแสดง
เคยมีคนขึ้นไปใช้ชีวิตเมื่อนานมาแล้ว
ตอนนี้เราก็ล่องมาเรื่อยนะฮะแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนทุกคนไว้
นะครับเป็นข้อควรระวังที่ควรจะต้องจำไว้เลย
ก็คือว่าบริเวณรอบเนี่ยเป็นป่าที่มีสัตว์ป่าอยู่จริงนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือการที่เรานั่งเรือไปเนี่ยเราจะ
ก็ควรจะต้องงดใช้เสียงคุยกันได้เบาๆนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนสัมผัสธรรมชาติแบบสบายๆชิวๆมากกว่า
ก็ได้มาต้อนรับผมอย่างยิ่งใหญ่เลยครับกับน้ำตกสายฝน
เหมือนภาพวาดมากๆนะครับเป็นหินที่ย้อยลงมาแล้วก็จะมีน้ำตกที่เป็นประกายปิ๊ง
น้ำตกชั้นแรกมีความสูงประมาณแปดสิบเมตรอยู่บนหน้าผาสูงชัน
ส่วนที่เราเห็นเป็นชั้นที่สองไหลจากหน้าผาสูงตกลงสู่ลำน้ำแม่กลอง
สายน้ำแตกกระจายเป็นฝอยดูเหมือนสายฝน ทำให้บริเวณโดยรอบได้รับความชุ่มชื้น
มีพืชประเภทมอสและตะไคร่น้ำขึ้นปกคลุมเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีครับ
คือเป็นของที่คุณจะต้องมาเห็นของจริงด้วยตาตัวเองจริงๆนะฮะ

ชมความสวยงามที่ธรรมชาติมอบให้ได้เพียงอึดใจ
ผมมองถัดไปในแนวข้างๆ สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนร้องโอ้โห
เป็นเสียงเดียวกันเลยครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูสิครับ
นี่คือไฮไลท์อันดับสองของทริปนี้ของเรานะครับน้ำตกสายรุ้ง
เห็นเป็นสายรุ้งชัดเจนจริงสวยงามมากนะฮะ
สายน้ำไหลตกจากหน้าผาสูงประมาณ แปดสิบ เมตร ลงลำน้ำแม่กลอง

จะเกิดเป็นละอองน้ำที่ฟุ้งคลุ้งไปทั่วบริเวณ
เหมือนกับเรากำลังโดนฝนสาดอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่น
เป็นภาพที่น่าจดจำอย่างที่สุด
ก็จะมาถึงจุดพักที่เป็นบ่อน้ำร้อนด้วยนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งห้องน้ำ
มีทั้งอาหารมีทั้งของขายด้วยนะฮะก็เป็นจุดที่ทุกคนก็จะมาพักกันก่อน
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังทีลอซูครับ
นี่ฮะแก้วธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ
นี่ครับนี่คือบ่อน้ำร้อนที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาแบบนี้นะฮะ
ก็จะเป็นครึ่งทางพอดีนะครับแล้วก็นี่ครับเห็นพี่
หลายๆคนนะครับมาจากที่ไหนกันบ้างครับ
เขารวมแก๊งกันมาจากหลาย ๆ จังหวัดนะฮะซึ่งตรงนี้นี่ก็คือจะเป็น
บ่อน้ำร้อนธรรมชาติจริงๆแล้วก็อุณหภูมิเป็นอุณหภูมิที่สบายมากๆใช่ไหมครับ

ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่น้ำอุ่นไหลออกมานะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไหลลงไปรวมกับแม่น้ำแม่กลอง ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราพักกันมาพอสบายแล้วนะครับ
เราไปเดินทางกันต่อดีกว่าครับ โอ้โห
ยแลนด์
เอาละครับอีกประมาณ สิบ วินาทีต่อจากนี้นะฮะ เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่แก่งที่ชื่อว่าตะโคบิครับ

สวยๆให้เราแวะลงมาถ่ายรูปเล่นกันได้ ตรงนี้ครับชื่อว่า
น้ำตกหมอลู่นั่นเองนะฮะซึ่งน้ำจากตรงนี้เนี่ยก็จะไหลลงไปรวมที่ลำน้ำแม่กลองด้วยแหละครับ
จุดสิ้นสุดของการล่องเรือยางนะฮะก็จะมาถึงตรงนี้ครับ
หน่วยพิทักษ์ป่าผาเลือด เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง เรียกย่อๆว่าผาเลือดนั่นเองครับ
ตลอดระยะเวลา สาม ชั่วโมงในการล่องเรือยางมาจนถึงตรงนี้ครับ ผมบอกคุณผู้ชมได้เลยว่ามันเป็นการล่องเรือยางที่ชิลมากๆ
และเวลาผ่านไปเร็วมากๆนะฮะเพราะว่าทัศนียภาพรอบๆไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสายรุ้งน้ำตกสายฝนสวยสมชื่อจริงๆเลยล่ะครับ
สำหรับการเดินทางไปที่ทีลอซูนะครับจะมีวิธีการอยู่ด้วยกันสองอย่างนะฮะ
อย่างแรกก็คือการนั่งรถโฟร์วิวใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ซึ่งในช่วงหน้าฝนนะครับถนนทั้งหมดจะปิดนะฮะไม่สามารถที่จะเดินทางด้วยรถยนต์เข้ามาได้
ก็จะต้องล่องเรือยางมา สาม ชั่วโมงแบบนี้มาตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปอีก สิบสอง กิโลเมตรครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาด สุดยอดไฮไลท์ของทริปนี้ กับน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทย
บ